นี้กันต่อคุณผู้ชมค่ะกรณีที่นักศึกษาขี่รถมอเตอร์ไซค์ย้อนสอน
แล้วก็ปรากฏว่าไปประสานงากับนักปั่นที่กำลังปั่นจักรยานสามคันรวดนะคะ
ทำให้มีคนบาดเจ็บในเหตุการณ์นี้ค่ะ
เมื่อเช้าวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมาคุณผู้ชมคะ
กลุ่มกลุ่มนี้เขาเรียกว่าเป็นกลุ่มที่ชื่อว่ากลุ่มบังหลวง
ก็ปั่นจักรยานมาด้วยกันห้าคันไปตามถนนราชพฤกษ์ตัดใหม่
จู่มีรถมอเตอร์ไซค์ขี่เลี้ยวโค้งย้อนสอนมาค่ะ
แบบกระทันหันก็เลยประสานงากันกับกลุ่มจักรยาน กลุ่มนี้นะคะ
คันรวดมีผู้บาดเจ็บสี่คนนะคะเป็นนักปั่นสามคน
และคนขี่รถจักรยานมอเตอร์ไซค์อีกหนึ่งคน
มีนักปั่นสองคันเนี่ยเฉียดฉิวรอดไปได้ค่ะ
ไม่ล้มไม่เจออุบัติเหตุจากการประสานงาครั้งนี้ค่ะ
อันนี้คลิปหนึ่งนะคะส่วนอีกคลิปหนึ่งเนี่ยจะเป็นจังหวะที่กลุ่มนักปั่น
เขาปั่นไปตามเส้นทางตามปกติแล้วก็จะมีรถกระบะย้อนสอนวิ่งสวนเลนมา
ก็หวิดจะชนนักปั่นเหมือนกันเคราะห์ดีที่เบี่ยงตัวหลบได้ทันค่ะ
โอ้โหย้อนสอนมานะคะคุณจิ๋มซึ่งเป็นหนึ่งในสมาชิกกลุ่มนักปั่นจักรยานเนี่ย
เธอบอกว่าเขาก็จะปั่นจักรยานออกกำลังกายแล้ว

วันนั้นเนี่ยกลับมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นคือต้องบอกว่าโชคดี
ที่ไม่มีรถยนต์ตามหลังมานักปั่นอีกสองคนก็เลยหักหลบได้ทัน
ไม่งั้นเนี่ยจะมีอุบัติเหตุซ้อนขึ้นมาอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะ
คนเจ็บทั้งหมดถูกนำส่งโรงพยาบาลแล้วค่ะ
ส่วนคนขี่รถมอเตอร์ไซคู่กรณีทราบว่าเป็นนักศึกษาค่ะ
มอเตอร์ไซค์ที่ขับย้อนสอนต้องให้ระมัดระวังด้วยนะคะเพราะว่าช่วงเส้นนี้เป็นที่จักรยานปั่นกันเยอะมากค่ะ เพราะหนูก็เป็นหนึ่งในนั้นแต่หนู รอดได้ค่ะ คือออกมาได้ มันเลยไม่ได้ล้มและมีหญ้าขึ้นขึ้น ขึ้นสูงมาก ทางจักรยานเนี่ยจะมองไม่เห็นมอเตอร์ไซค์ก็จะมองไม่เห็น อยากให้
มันเป็นทางโค้งด้วยนะคะแล้วย้อนสอนมานี่อันตรายจริงเพราะไม่เห็นและอีกอย่างหนึ่ง
อย่างที่พี่เขาบอกคือว่าย่าสูงเนี่ยอย่างที่เราเห็นเนี่ยค่ะ
วันนี้เนี่ยก็เลยพบว่ามีเจ้าหน้าที่จากกรมทางหลวงชนบท
เอาคนงานกว่าสิบคนนะคะไปตัดย่าแล้วก็ต้นไม้ริมทางแล้ว
เพราะว่ามันบดบังทัศนียภาพเวลาที่เราใช้เส้นทางนี้
ข้างหน้ามันไม่ค่อยเห็นแล้วก็มีการเอาป้ายจราจรมาติด
ห้ามย้อนสอนในจุดนี้ด้วยนะคะก็หวังว่าจะได้รับการเคารพป้าย
เคารพกฎจราจรเพื่อที่จะความได้ความปลอดภัยสำหรับผู้ที่ใช้เส้นทางนี้สำหรับทุกคนนะคะ
ตำรวจสพเมืองปฐุมธานีเจ้าของคดีบอกว่าตอนนี้
คนขี่รถมอเตอร์ไซคู่กรณีแล้วก็นักปั่นทั้งสามคน
อยู่ระหว่างการรักษาตัวที่โรงพยาบาล
จะเรียกสอบปากคำทั้งหมดหลังจากออกจากโรงพยาบาลแล้ว
ไปสอบสวนข้อเท็จจริงต่อไปค่ะ ตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ย้อนแค่มอเตอร์ไซค์นะต้องมีภาพรถจักรยานเอ้ยรถยนต์เนี่ยย้อนด้วยนะฮะ ตรงนี้ต้องระวังให้ดีก็แล้วกัน ค่ะ